ร่วมสนุกกันแล้วที่คุณเต้นทั้งวี่ทั้งวันไม่ยอมหยุดเนี่ย
มันเป็นเพราะอะไร โอ้โหอยากเข้าผับ อยากเข้าผับ นี่ไง
ต้องเป็นเรื่องนี้แน่เลย ตำรวจตรวจบัตร อะไร
ใช่ ถูก ต้อง ไปส่อง มา ที่เขาแชร์ในโซเชี ยล ปีใหม่ผ่านไ ป
เมื่อไหร่จะมีคนมีใจผ่านมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนถ้าตำรวจเข้าไปในผับเขาก็แตกแหกกันหนีกันหมดเลย
มันต้องเป็นอย่างนั้นจริงบางทีเนี่ยคนแบบจะไม่ค่อยแบบเห็นตำรวจเลยจะไม่ชอบ
แต่ตำรวจที่นี่ เขานึกว่าเป็นดีเจค่ะคุณ ค่ะ
ไปให้บัตรตำรวจเขาตรวจกันดีกว่าไปเลยค่ะ
ชูบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูหน่อยครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตรวจบัตรประชาชนและกรุณาเปิดไฟให้ผมหน่อยนะครับ
ตรวจเร็วไปเร็วครับชูบัตรประชาชนฮะ
ขอเสียงคนไม่มีแฟนหน่อยเร็ว
ที่ตำรวจตรวจเลยนะครับ ชูบัตรประชาชนไว้เลยนะฮะ
เดี๋ยวแบบนี้มันทำได้ด้วยจริงเหรอ
ครับผู้กอง สติ๊กอะ อา ครับ คือ

คือมันเป็นการเข้าไปตรวจบัตรประชาชนคือไปดูว่ามันมีคนที่อายุไม่ถึงเข้าไปเที่ยวหรือไม่

ในระหว่างตรวจก็ให้คนในนั้นเขาเพิดเพลินไปด้วยเหรอ

คือตำรวจเนี่ยไปลงตามผับ
แล้วก็ขึ้นไปบูธดีเจเลย ครับ

คนไม่มีบัตรขอเสียงหน่อยครับ

แบบเนี้ย ก็ แต่ว่าไม่ได้ บอกว่า
ตำรวจเนี่ยพอเขาทำแบบนี้คนแบบสนุกสนานไง

เขาส่วนใหญ่นี้เขามีบัตรประชาชนพกมาหมด

ก็ตรวจสอบเพื่อความถูกต้องเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแหละ
แต่คลิปนี้พอแชร์ไปในโลกโซเชียล

ถึงความน่ารักของกรมตำรวจนะ
มีข้อความที่เผยแพร่ในเฟซบุ๊คบอกว่า

ดีเจสายตรวจตำรวจตรวจบัตร สองพันสิบเก้า ที่นี่ระยอง

ก็มีแซวมีชื่นชมชื่นชอบกันไปมากมาย
สร้างความสนุกสนานเป็นการตรวจบัตรแบบสุภาพ
แล้วก็ไม่ขัดจังหวะนักท่องเที่ยวที่กำลังเต้นด้ว จริง
อย่างที่บอกปกติแล้วเนี่ยนะเวลาตำรวจเข้ามา
กำลังเต้นตื้อตื้อตื้ออยู่เลย
บางคนไม่ได้เสียอารมณ์อย่างเดียว วิ่ง นะครับ ยัง ไง
ไป เลย แต่ วิ่งก่อน ไม่ รู้ตัวเองทำอะไรผิด แต่แต่วิ่งก่อนละค่ เออ ใช่

ตกใจอะไรไม่รู้ค่ะวิ่งแล้วค่ะ
แบบเห็นตำรวจแบบนี้เอ้ยน่าดีใจน่าตื่นเต้นสนุกสนาน

เราก็เลยไปสืบเสาะซิว่า ตำรวจ ท่านนี้เป็นใคร บาง คน

คุณพูดอย่างนี้คุณรู้ไหมน้องใบตอง
ตอนนี้เนี่ยตำรวจท่านนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว

ชัยมณฑลพรมงคลพิทักษ์นะคะหรือว่าผู้กองเล้งนั่นเอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตลอดข่าวยกมือหน่อยครับ ผู้กองนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ผู้กองบอกว่าเป็นสายเที่ยว ค่ะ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

สถานีตำรวจภูธรบ้านฉางให้ผมเนี่ยเข้าไปตรวจสถานบริการนะครับ
โดย เน้นย้ำเกี่ยวกับ คนที่มาเที่ยวเนี่ย ครับ
อย่าให้อายุต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ

ก็ปรากฏว่าพอเข้าไปเนี่ย
เนื่องจากเจ้าที่เรากำลังน้อยนะครับ
มีแค่สี่นายแต่คนเที่ยวเนี่ยเป็นร้อยนะครับ

ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ให้ให้สามารถตรวจบัตรได้หมดทุกคนนะครับก็เลย

ก็เลยตัดสินใจขึ้นไปบนเวทีครับ

ใช้ไอเดียในการเป็นดีเจเพื่อมาขอตรวจบัตรเลย

เคยใช้วิธีนี้ไหมคะที่อื่นไหมคะเคยไหมคะ

ครั้งแรกยังมันขนาดนี้เลยนะคะ
ต่อไปนี่ผับต่างๆจะต้องจ้างผู้กองแล้วค่ะ เอ้า
ไม่ได้พกบัตรยกมือขึ้น
แล้วเป็นไงบ้างคะ ผลการตอบรับดีไหมคะ?
ดีเกินคาดครับคือคือผมก็เข้าไปแล้วก็เปิดเพลงไปด้วย
แล้วก็ขอขอตรวจบัตรไปด้วยเขาก็ให้ความร่วมมือ
ซึ่งเขาคงก็จะตกใจเหมือนกันต่างตำรวจก็ตกใจ
คนที่ไปเที่ยวก็ตกใจครับต่างคนต่างตกใจ

ค่ะ วิธีนี้จะใช้ที่อื่นต่ออีกไหมคะผู้กองคะ
คงจะไม่นะครับคงเป็นเฉพาะช่วงเทศกาลอะไรอย่างนี้นะครับ
ที่ที่คนเยอะนะครับเราก็เข้าไปตรวจ
คือมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับไม่ได้ไม่ได้คาดการณ์ไว้ว่าไว้ว่าจะทำแบบนี้นะครับ
ผู้กองคะตอนนี้ผู้กองดังมากเลยนะคะในโซเชียลนะคะ ครับ

ติดอันดับเป็นผู้กองสายตื๊ดเป็นตำรวจสายตื๊ดดีเจไปแล้วนะคะ

มีประสบการณ์การเป็นดีเจมาก่อนไหมคะ?ค่ะ
คือผมผมผมก็เคยเคยเคยเอ่อเคยเคยลองเล่นดีเจนะครับเคยเคย

ชอบนะครับสมัยสมัยหนุ่มนะครับสมัยวัยรุ่นก็ชอบแบบนี้

แล้วก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวแล้วก็จำมานะครับว่าดีเจเขาเปิดอย่างนี้

โอ้โห ดีเจต้องหลีกทางให้อะค่ะ ครับ ค่ะ

องคะฝากถึงนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวกันหน่อยค่ะ
ใครที่ไปเที่ยวจะต้องพกบัตรไหมอายุเท่าไหร่ยังไงบ้าง
ก็ฝากไว้เลยนะครับเกี่ยวกับอันดับแรกก็คือ
ถ้าเกิดไปเที่ยวอย่างนี้ไปดื่มเนี่ยก็ เมาอย่าขับนะครับ
ถ้าเมาแล้วถ้าเมาแล้วขับก็จะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ต้องเมาเมาแล้วไม่ขับครับจะได้กลับพร้อมตำรวจนะครับ ครับ

เมาไม่ขับนะครับถ้าเมาแล้วขับกลับพร้อมคุณตำรวจนะครับ

ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมพกบัตรด้วยนะคะ
ใครที่จะไปเที่ยวพกบัตรประชาชนด้วย
ค่ะก็เพื่อความปลอดภัยทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
ตำรวจก็ทำหน้าที่ดูแลพิทักษ์ประชาชนนั่นแหละ
ฝากกันไว้นะใครไปเจอกับผู้กองนะ

แค่ยื่นบัตรให้แล้วก็มอบตัวแต่โดยดี

หมายถึงว่าให้ความร่วมมือกับผู้กองให้กับตำรวจเนี่ยโดยดี
ก็จะได้ทุกอย่างก็จะได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ตรวจไวไปไว ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ครับ
ขอบคุณค่ะตำรวจ
ขอเสียงแฟนข่าวหน่อยค่ะ
เอาล่ะครับเนี่ยมันเป็นความสนุกเป็นอีกหนึ่งมุม
ในเรื่องของการที่เวลาคุณตำรวจเขาลงพื้นที่ไปตรวจตา
บางทีสถานการณ์มันตึงเครียดใช่ในพงในผับ อืม อืมใช่ถูกต้อง
ทำแบบนี้แล้วเป็นไงล่ะสนุกสนานคลึกคลื้นกันเลยทีเดียว

คือเอาจริงดิฉันว่าผู้กองเล้งก็ไม่ได้ตั้งใจ
จะต้องโด่งดังกันไปคนแชร์กันไปเยอะขนาดนี้
เพราะ ว่ามีคนถ่ายคลิปเก็บไว้นะ แต่หลายๆคนก็ให้ความร่วมมือครับอืม
แล้วก็ทำให้การตรวจบัตรมันผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว

เพราะผู้กองบอกว่า คือไม่อยากให้รู้สึกว่า ค่ะ
พอตำรวจมาแล้วเซ็ง
ก็ต้องยอมรับนะเรื่องของการไปทงไปเที่ยวพวกนี้

แล้วก็เมาไม่ขับอันนี้ย้ำ
สำคัญมากนะคะ ถูกยึดรถนะคะคุณ ค่ะ
จะปรับ ติดคุกด้วยนะ
เรื่องจริงจังแล้วก็ย้ำกันนะครับ

ในการที่จะลุ้นเป็นผู้โชคดีในวันนี้กับเรา
พร้อมกับเสื้อยืดตลอดข่าวอีกสองตัว
วันนี้ก็จะมีผู้โชคดีทั้งหมดสามคนสามรางวัลที่เราจะแจกกัน
คุณอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในรายการตลอดข่าวของเราปีหมูทองนี้

บอกเหตุผลหน่อยว่าทำไมถึงชอบดูรายการเราด้วย ครับ
เหตุผลโดนใจเราแจกไปเลยสามรางวัลค่ะ
แจ็คเก็ตหนึ่งตัวเสื้อยืดอีกสองตัว
คุณผู้ชมทำให้ถูกกติกาด้วยกดไลค์กดแชร์เพจกันด้วย
เพราะฉะนั้นก็ร่วมสนุกได้ทั้งวันนะครับ
คุณผู้ชมตอนนี้ยังคิดไม่ออกไม่เป็นไรนะ
คิดไปค่อยดู ว่า เหตุผล อะไรที่มันดีที่มันโดนที่มันเด็ดมากๆ เออ ส่งเม้นต์มา
ส่งกันมานะคะวันนี้ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาพูดคุยกันผ่านทางช่องทางไลน์ด้วยนะ
ดิฉันชอบความปรารถนาดีและความเป็นห่วงของคุณผู้ชมมาก
กลัวดิฉันกับคุณนิวนาวจะไฟช็อต นะคะ
คุณไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าช็อตดิฉันทำอย่างนี้เลยค่ะ ทำไมฮะ

มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยไฟแรงกว่าต่างหูอยู่แล้วนะคะ
ช็อตไฟ ช็อตไฟ ต้มหูระเบิดเลยค่ะ